หลายจังหวัดเนี่ยนะคะโดนฝนถล่มสภาพอากาศ

รายงานเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมทางไลน์หน้าจอด้วยรวมถึงคอมเมนต์ใน Facebook ใน YouTube Live เดี๋ยวจะ
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ เพราะว่าหลายคนถ่ายภาพลงโซเชียลไว้คุณ แล้วบรรยากาศนะมันเหมือนหนังวันสิ้นโลก

นี่มันมนุษย์อวกาศจะมาบุกโลกหรือเปล่า
นี่ไงและนี่คือเขาตั้งกล้องแล้วก็เปิดสปีดเอาไว้
คุณผู้ชมเห็นไหมเมฆที่มันเคลื่อนตัวแล้วก็เป็นสีเทาสีดำแบบนี้
จนมีเม็ดฝนโปรยลงมาค่ะ
นี่คือภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ

คลิปกลุ่มเมฆฝนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ

แล้วแฮชแท็กดิฉันเข้าไปดูติดเทรนด์ทวิตเตอร์
แฮชแท็กฝนตกติดเทรนด์ทวิตเตอร์
แล้วมุมนี้นี่ก็น่ากลัวค่ะ

นอกจากนี้นะเพจสสร้อย
เขารวมภาพถ่ายจากสมาชิกจอสอร้อยทั้งหลาย

ย่านฝั่งทนแจ้งวัฒนะรามคำแหงมินบุรี
บ้านดิฉันเนี่ยโอ้ยถูกเมฆดำธมึนเนี่ย

กรุงเทพมหานครปริมณฑลอย่างนนทบุรี
ก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นฝนก็ตกมาประมาณเจ็ดโมงกว่า
ตอนแรกดิฉันนึกแล้ว ถ้าเกิดว่าอีก สิบห้า นาทีดิฉันไม่ออกจากบ้าน อ่านข่าวเที่ยงไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ แต่ รีบออกมาเมื่อเช้า แล้วระหว่างทางน่ะฝนก็หยุดนะ เออ
ฟ้าก็เริ่มแบบโปร่งขึ้นใสขึ้นกว่าตอนเช้า แปดโมงกว่า

คุณผู้ชมเมื่อเช้าใครที่ไปทำงานในกรุงเทพรถติดมากไหม

นี่คงถึงที่ทำงานแล้วก็เตรียมทานข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ดูกรุงเทพแล้วพาไปดูต่างจังหวัดหน่อยนะคุณทัศนัย

คุณผู้ชมดูนี่ลักษณะก้อนเมฆแบบนี้

มันเหมือนแบบเฮ้ยมนุษย์อวกาศมาบุกโลกหรือเปล่าคือเมฆมันก้อนใหญ่ลอยต่ำมากเลยอะ
เพจเรารักพัทยารวบรวมภาพท้องฟ้าเพราะว่าสมาชิกก็ส่งมาในเพจเนอะ
เยอะมากเลยทั้งพัทยาบางแสนเกาะล้านเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ
ภาพที่ที่เกาะล้านก็น่ากลัวเหมือนกันมีคนเขาถ่ายเอามาลงเอาไว้ก็เนี่ย
โอ้ยมันดำอะไรขนาดนั้นอะเนี่ยประหนึ่งเป็นคลื่นยักษ์แบบถล่มนะคุณ

นี่แหละแล้วก็ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ค่ะดูกรมอุตุหน่อยละกันค่ะ
บริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่าง

ถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
แล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย
ก็เลยทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ฝนอาจจะตกหนักเนี่ย
ยี่สิบสาม จังหวัดนะคะ ดังนั้นก็เตือนให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้
ถ้าบอกกันเป็นภาคเนี่ยคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครปริมณฑล
รวมถึงภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนวันนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนภาคใต้ภาคกลางเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าภาคเหนือภาคอีสานอาจจะน้อยหน่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ทีนี้ดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์หน่อยไหมคุณทัศนัย
นอกจากอากาศที่มันแปรปรวนเราให้ดูก้อนเมฆแล้วอันนี้ค่ะ
จะพาลงไปดูน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยถนนเลียบชายหาดเนี่ย
น้ำท่วมแบบนี้เลยขอดูคลิปหน่อยนะคะ
คุณถ้าเกิดดูช็อตก่อนนี่นี่ช็อตนี้คุณว่าเหมือนขับรถอยู่ในทะเล
แบบรถลอยอยู่ในทะเล น้ำทะเลกับน้ำตรงถนนมันเกือบจะเสมอกันแล้วอะ
ใช่ค่ะแล้วมารู้ตรงที่มันมีรั้วกั้นตรงนี้อ๋อ อัน นี้ฝั่งโซนนี้ที่อยู่ใกล้เนี่ย อ่าอ่าอ่า อ่า
เป็นโซนถนนตรงนู้นเป็นทะเล ใช่ เป็นถนนเลียบชายหาดค่ะ น่ากลัวนะ
น้ำท่วมสูงแบบนี้อันนี้ที่ชลบุรีนะคะซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ย
เห็นคลิปตรงช่วงต้นคลิปเนี่ยอาจจะตกใจนะว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
น้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้น้ำจะท่วมถนนค่ะแล้วรถที่เขาขับผ่านเนี่ย
เขาก็จะต้องทำใจแหละนะเพราะว่าบางทีโดนน้ำทะเลก็อาจจะเสียหายได้
ยังไงก็ต้องขับรถขับราด้วยความระมัดระวังแต่คนในพื้นที่น่ะ
เขาจะบอกเลยบอกว่าโอ๊ยเหตุการณ์แบบนี้เจอกับทุกวันล่ะ
ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเลยนะน้ำก็จะหนุนสูง
อันนี้เป็นเรื่องปกติของสะพานใหม่ที่ชนบุรีตรงนี้
ชาวเน็ตเขาก็กังวลไงว่าเอ๊ะแล้วแล้วรถที่เอ่อ
ขับไปแล้วมาเจอน้ำหนุนน้ำทะเลแบบเนี้ยเจอน้ำทะเลอะ
มันจะทำให้โดนน้ำเค็มกัดรถขึ้นสนิมรถผูกง่ายหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ เขาก็บอกแนะนำนะถ้าเกิดว่าไปถึงบ้านแล้วก็รีบล้างรถเลย
เอาคราบพวกแบบเกลือเกลือต่างความเค็มออกนะคะ
ฝนตกลงมาเยอะน้ำทะเลหนุนโอ้น้ำระบายไม่ได้มันก็ท่วมมาดิ